หลังจากที่พระราชบัญญัติป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งคันในวัยรุ่น
มีผลบังคับใช้นะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมา
ทำให้วันนี้มีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อแก้ไขปัญหาการติดขัดในเรื่องของกฎหมาย
โดยเห็นชอบให้มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
ขึ้นมาแก้ปัญหาการตั้งคันในวัยรุ่นนะครับ
โดยพลเรือเอกนรงพิพัฒนาสัยรองนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ภายหลังจากที่พระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ปัญหาการตั้งคัน

มีผลบังคับใช้เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าการดำเนินการในเชิงปฏิบัติยังติดขัด
ในเรื่องของกฎกระทรวงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ร่างระเบียบกระทรวงสาธารณสุข
ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและก็เงื่อนไข
การแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
ในคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งคันในวัยรุ่น
โดยให้เสนอชื่อผู้แทนจากองค์กรพัฒนาเอกชน
เข้าสู่การพิจารณาสัญหาด้วย
นอกจากนั้นยังแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ สาม ชุด
ประกอบด้วยอนุกรรมการพัฒนากฎหมาย

และอนุกรรมการแก้ไขปัญหาในระดับจังหวัดและกรุงเทพมหานคร
เพื่อให้การทำงานสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การป้องกัน
และแก้ไขปัญหาการตั้งคันในวัยรุ่นระดับชาติ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้า
สำหรับสถิติการคลอดบุตรของวัยรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
เพราะว่ามีการคลอดบุตรเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อย
จำนวน เก้าหมื่น คนเป็น หนึ่งแสนสี่พันสองร้อยแปดสิบเก้า คนในปี สองพัน
พบว่าเป็นการคลอดบุตรซ้ำหรือคลอดเป็นครั้งที่สอง
มากถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสอง คนครับ